เขาจะให้ใช้พรบเขา

อืม พ่อแม่

ถ้าเกิดน้องเดินไม่

อาการน้องตอนนี้เป็นไงครับ
น้อง ตอนนี้ไม่รู้สึกเลยค่ะ

ส่วน

ค่ะพูด

น้องเลย ตอนนี้การ

พูดไม่รู้เรื่อง
ตั้งแต่เอวลงลงมา

ไม่รู้สึก พูดคุย
รับรู้ได้แต่ เหมือนเด็ก

เด็กน้อยเด็ก
บ้างไม่ได้บ้าง สวัสดีค่ะ

ข้างลำบากนะคะ ก็เลยจะ

ไม่แน่ใจว่าคนเจ็บจะ

คุยกับคุณหมอก็คือว่า

อ่า นะครับ แต่ทีนี้ไม่

แม่สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณ
จ๋าตอนนี้เนี่ยอาการ

ไปคือณตอนนี้น้องอายุสิบเก้าถูกไหมค
ถูกค่ะน้องจะพอฟื้นขึ้นมา
น้องจำตัวเองได้ ก็อ่าคือความจำอ่าตอนนี้ก็คือจำตัวเองได้แต่เพียงแต่ว่า
บางครั้งก็พูดเลอะเลือนไปเนอะ เขาจำ

ไหมคะเป็นบางครั้งค่ะเป็นบางครั้ง
เหรอแม่ อ่าแล้ว ก็จำไม่ได้ค่ะ

ตัวเองคะ เขาไม่รู้ค่ะ เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเขาไม่รู้ว่าเขาไปไหน
มาอะไรเนี่ยถามคือเขาไม่รู้เลยค่ะ อ่า คุณแม่
ตอนนี้เวลาสื่อสาร

คะ ก็คืออ่า คือเหมือนน้องไม่รู้อะไรเลย จะรู้ต่อเมื่อแบบบางทีก็คนใน

ไม่ได้เลยค่ะ อืม ปกติแล้วบุคลิ

เป็นคนแบบไหนคะแม่อ่า
เขาจะเป็นคนก็สนุกสนาน
ค่ะกับเพื่อนฝูงเขาจะเป็นคนที่ น่ารักแต่กับพ่อแม่ก็จะนิดนึงค่ะ จะจะ
ยังไงหนึ่งค่ะคือเป็นคน

คะ ใช่ใช่

ยังไงคะ เหมือนเขาก้าวร้าวนะคะเหมือนก้าวร้าว แล้วก็ พูดจา แบบไม่รู้คือประมาณว่าเหมือนเลอะเลือนนะคะ คือคุณแม่

คะแม่ ถ้าถ้าให้แม่สันนิษฐานก็มาจากการกระทบของสมองเนาะคือน้องอะเลือดออกในเยื่อสมองอะ ค่ะ อืม

บ้างคะ อ่าส่วนส่วนอ่าสัน
หลังกระดูกหักเก้าท่อนนะคะ แล้วก็เส้นประสาทขาด
หมอต้องซ่อมหลายที่แล้ว

ไม่ได้ก็คือเอ่อ

สันหลังนะคะ

แขนขา

จากบ้านบ้านท้าย
เขาเนาะจากต้นขาน่ะคือไม่มีความรู้สึกอะตอนนี้คือเอาเข็มไปจิ้มก็ยังไม่มีความรู้สึกอีกยังไงก็ไม่มีความรู้สึกค่ะ ร่างกาย

ว่ามีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะกลับไปเดินได้ค่ะ อืมร่างกาย

และขวาเนอะใช่ไหมคะ ร่างกาย อะไรนะคะ

กหนึ่งใช่ไหมคะ ทั้งหมดเลยค่ะทั้งหมดเลยส่วนล่างคือทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งอัน

ลังหักคะแม่
อันดับที่สุดท้าย
แล้วนอกเหนือจากนี้ร่างกาย

ฟกช้ำหรือมีตรงไหนช้ำ

ไม่มีค่ะไม่มีอ่านิดนิดหน่อยหน่อย
แต่ว่าที่หนักก็คือที่ข้างในนะคะ
สันหลัง แล้วก็หัวที่เลือดในสมอง คุณหมอ
คุณหมอประเมินบอกคุณแม่เลย

อันดับที่สุดท้าย

คะ อ่า อันนี้พูดถึงอ่า
ในเรื่องของของคุณหมอที่ผ่าตัดกระดูกนะคะผ่าตัดสัน
หลังค่ะแต่ในเรื่องของสมอง
ยังไม่ได้พูดถึงจ้ะ
ว่าร่างกายต่อให้มีกาย

แน่นอนเหรอคะคุณหมอว่ามีเปอร์เซ็นต์น้อยมีเปอร์เซ็นต์น้อย
มาก อืมคุณหมอพูดเองค่ะ เอ่อเจ้าเจ้าตัวเนี่ย

ยังยังค่ะตอนนี้เขายังไม่รับรู้ แล้วแล้วจริง

กันลำบากเนี่ยคือต่อให้

เหรอคะ โอ้เป็นเยอะ ยังค่ะยังค่ะ กลางคืนก็นอนอ่าถ้าไม่ไม่ได้
ยาก็คือเขาจะครวญครางทั้งคืนแล้วก็ร้องเสียงดังลั่นทั้งคืน หลับ เขาเขา

ยันตีสี่หรือตีห้าไปเลย

แม่ เขาก็ปวดที่
นะคะปวดหลังบางทีก็เอวที่เขาแบบพยายาม

จับข้างเตียงลุกนะคะ ค่ะ

ป่ะคะ

เกิดตอนเที่ยงครึ่งค่ะ

จากบุรีรำค่ะ
อ่ามาถึงอ่า

การอยู่

ก็สี่สิบแปดชั่วโมงก็ไป
ผ่าตัด ค่ะ

เป็นเป็นคนซ้อนมอเตอร์ไซ

เป็นคนขี่เองเป็นคนซ้อนค่ะอ่า

อ๋อเขามาจากห้องสอน แม่ห้องสอนค่ะ แล้วก็เส้นทางที่ผ่านจะไปบุรีรัมย์ก็ผ่านเส้นทาง เขาสมอแคลงนะคะตรงที่เกิดเหตุ อะ

กลับบ้านถูกไหมคะ อ่า ถูกค่ะ

ไงคะแม่ ก็ ฟังจากคนที่เห็นเหตุการณ์แล้วก็เพื่อนเขาที่ ขี่มอเตอร์ไซค์ ตามหลังเนาะก็บอกว่า น้องน่ะ คือมอเตอร์

กันมาทีนี้พอไป

รถเก๋งเลี้ยวตัดหน้าก็

ทันหัน ค่ะ

ของน้องอยู่ซ้ายอยู่เลนมอเตอร์ไซค์เลยค่ะอยู่เลนมอเตอร์ไซค์ ค่ะ

หลังหรือยังไงคะ เหลื่อมกันไล่ไล่กันนะคะ อ่าไม่

ขี่มาใช่ค่ะอ่าทีนี้ค่ะ

แม่มีมีคนบอกเล่าให้ฟังไหมคะว่าคือมันกระชั้นในลักษณะ

ที่น้องเจ็บขนาดนี้คะ มาด้วยความเร็ว ก็ต่างคนต่างเร็ว เพื่อนเพื่อน ขนาดเนี้ย อะ
เพื่อนเขาบอกไหมคะคุณแม่ว่ามาความเร็วสักประมาณเท่า
ไหร่คะ น่าจะประมาณหนึ่งร้อยนะคะ อ๋อ ประมาณ คือตีคู่กันมาตลอดเลยใช่
ตีคู่กันตลอดไหมก็ ตรงนั้นไม่ได้ไม่ทราบว่าตีคู่กันมาตลอดแต่ว่ารู้ว่า ใกล้ถึงที่เกิดเหตุตรงนั้นก็เหมือน มันคู่กันนะคะ ค่ะอ๋อ
คืออย่างนี้ค่ะคุณแม่ที่ต้องการถามคือลักษณะเหตุการณ์เนี่ยมันมีผล
มันมีผลต่อคดีมันมีผลต่อข้อหาก็เลย
ถ้าสมมุติคุณแม่ไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้ารู้เนี่ยก็เลยอยากจะให้คุณแม่เล่า
ทีนี้จะบอกว่าตอนที่เลี้ยวตัดหน้ากันเนี่ย
ความเร็วคงจะต้องชะลอลงแล้วป่ะคะ

คุณแม่ไม่ทราบ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราติดต่อคนที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค
ถ้าสมมุติเขาสะดวกเดี๋ยวเวลาที่เหลือเราจะคุยกับเขานะคะ
แต่ทีนี้เอาที่เท่าที่คุณแม่ทราบเนี่ยนะคะ
คือพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นเสร็จแล้วอ้าวแล้วยังไงต่อคะที่มัน
ที่มันเกี่ยวมาถึงคดีจนมีการเรียกร้องความเป็นธรรมกันเนี่ยค่ะ
พอดีว่าตอนแรกเนอะนัดไปคุยกัน
นัดไปคุยกันทีนี้เออจริงจริงแล้วอ่า
คู่กรณีเนาะมาที่โรงพยาบาล
เขาก็บอกว่าถ้าจะให้เขาช่วยเหลือประมาณแปดหมื่นนี่นะ
เขาก็จะไปหาเงินมาช่วยเหลือ
แต่ว่าถ้าต้องการอ่าสามแสนตามตามอ่า
พรบเนอะเขาบอกต้องไปสู้คดีในชั้นศาล

พอถึงวันไปคุยกันจริงแล้ว
เขาบอกว่าถ้าคุณรับสามแสนเนี่ย

จะไม่ฟ้องเขาในชั้นศาล

ก็เลยว่าคุณแม่ไม่โอเคถ้าเป็นแบบนั้น
คุณแม่ตกลงว่าได้เจอกับคู่กรณีสองครั้งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอ่า

ตอนที่คุณแม่ตามข่าวเนี่ยนะคะ
ตอนที่คุณแม่มาถึงที่พิสุนโลก

แม่และครอบครัวยังไม่ได้ไปแจ้งความ

ซึ่งตอนที่ยังไม่ได้ไปแจ้งความเนี่ย
คู่กรณีมาหาแม่ครั้งหนึ่งที่โรงพยาบาลก่อน
หรือว่าการมาหาที่โรงพยาบาลมาทีหลังจากที่แม่ไปที่โรงพักแล้วคะ
เข้ามาก่อนค่ะอ่ามาก่อน
มาก่อนแล้วก็โดยที่ไม่ได้มีตำรวจอะไรมานั่งฟังร่วมด้วยใช่ไหมคะ

คือเหมือนกับมาหามาคุยกันเองใช่ไหม

ก็นานอยู่ค่ะเพราะว่าเขาก็พูดว่าลักษณะว่าถึงเขาจะเป็นทนายความ
แต่เขาก็ไม่ใช้กฎหมายอะไรมาเอาเปรียบประชาชนอะไรประมาณนี้นะ

ค่ะคู่กรณีเป็นทนายความ
เขาก็เล่าแต่เขาก็เล่าในส่วนของเขาเนอะ

แต่แต่ก่อนหน้านั้นเหมือนเขาเขาลืมตัวไปว่าอ่าพอดีผม

อันนี้คือเป็นคำพูดของเขาที่พูดกับแม่เหรอคะ

ที่พูดว่าเลี้ยวกระทันหันเนี่ยนะ ใช้คำนี้เลยเหรอคะ ใช่

แม่ตอนที่คุยกันอยู่ ตัวนะคะเหมือนเขาลืมตัว
ลืมตัวแปลว่าอะไรคะ
เหมือนเขาลืมตัวว่าเขากำลังพูดอะไรอย่างนี้
เหมือนประมาณว่าเหมือนพยายามที่จะมาพูดให้ว่าอ่า
ถ้าถ้าเราตกลงกับเขาแปดหมื่นนี่ก็คือ
เขาก็จะหาเงินมาช่วยค่าโรงพยาบาลประมาณเนี้ย

พอหลังจากนั้นมาคุณแม่ก็ไปที่โรงพัก

แต่ว่าทางร้อยเวรเขาไปส่ง

ก็เลยไม่สามารถที่จะอยู่คุยกับเราได้

อันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนัดคุยกันนัดคุยกันก็คือเอ่อก็คือเหมือนประมาณเรา
คู่กรณี อืมทำไม
ทำไมทำให้แม่ถึงรู้สึกว่ามีความโอนเอ็น
ล่ะคะ ก็ เขาสรุปเองค่ะ
เขาสรุปตอนแรกเขาสรุปว่าเหมือนมอเตอร์ไซค์
เหมือนเขาไปดูที่เกิดเหตุการณ์แล้ว
มอเตอร์ไซค์ไปเฉียวรถแล้วก็ล้มเองประมาณเนี้ย
อืม อันนี้คือตำรวจบอกเหรอคะ
ใช่ค่ะ ตอนที่ยังไม่พิสูจน์หลักฐาน
ตอนแรกที่คุยกันแล้วก็ให้ทางฝั่งแม่ทาง อีกฝั่งหนึ่งออกจากห้อง
แล้วก็อยู่เฉพาะนายกับตำรวจ
เขาก็อยู่ด้วยกันทางอีกฝั่งหนึ่งก็ออกมาข้างนอก อืมแม่ค่ะค่ะ
แม่เดี๋ยวจอมขวัญจะเรียงให้แม่อย่างนี้นะคะ
คือตอนที่แม่มาถึงแม่ยังไม่ได้แจ้งความ
แม่ได้พบกับคู่กรณีก่อนเพราะว่าเขามาเยี่ยมที่โรงพยาบาล ยังค่ะ
ขอใช้คำว่ามาเยี่ยมอะแต่ว่าก็ได้มีการคุยกัน
แล้วก็มันก็มีคำพูดคำนึงเขาใช้คำว่าเขาเลี้ยวกระทัน
อันนี้คือคำที่เขาใช้กับแม่ที่บอกแม่นะ
เขาเหมือนเขาลืมตัวเพราะว่าเขาบอกว่าผมก็ปีชงผมจะขึ้นไป

แล้วทีนี้ก็เลยมีตัวเลขออกมาสองตัว
บอกว่าถ้าแปดหมื่นเนี่ยก็จะหามาให้

ถ้าจะอยากได้สามแสนเนี่ยก็คือต้องไปสู้คดีในชั้นศาลอ่า
ทีนี้อันนั้นน่ะเกิดก่อน

โรงพักที่แม่ไปเนี่ยคือไปวันที่ยี่สิบสี่มกราคมใช่ไหมคะ

เพราะว่าร้อยเวรต้องทำอีกคดีหนึ่ง

มีท่านอื่นแต่พยายามที่จะขอแจ้งความนะหนูลุกไปขอแจ้งความเขาก็บอกว่า อ่าไม่ต้องแจ้งหรอกเพราะว่ามีใบบันทึกอยู่แล้วร้อยเวร ผู้หญิงอะเขา รับ รับเรื่อง ไว้แล้วค่ะ อ้าวแล้ว ใครบันทึก จ๋าแม่จ๋าแล้วใคร

ยังไม่มานะคะ

เพื่อนไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ตั้งแต่วันเกิดเหตุไหม
ใช่ค่ะ บันทึกวันไหน ของตำรวจ เป็นของตำรวจ อ่า จ้ะ อ่าอ่าได้ได้
คุณแม่แล้วทีนี้พอหลังจากที่ไปโรงพักแล้วยังไม่ได้แจ้ง
ความเพราะ ตำรวจให้เอาเอกสารอะไรมาหรือเขาให้แม่ทำ
อะไรไว้ไหม ถ่ายสำเนาที่เขาบันทึกประจำวันให้มาเพราะว่าว่า
วันนั้นทางโรงพยาบาลก็ต้องการเนาะจะแบบจะ อ่า
ใช้จ่ายในโรงพยาบาลอะ อ่าแล้วต้องการหลักฐานค่ะแล้วตำรวจนัด
ไหมคะว่าให้แม่มาเมื่อไหร่วันไหนคะหรือว่านัดว่าจะ
ไปหาที่โรงพยาบาลวันคือนัดไว้แล้ววันที่ยี่สิบเจ็ด
ก็เลยไปตามนัดแล้วก็ทางพ่อแม่ของน้องที่ขับรถรถ
มอเตอร์ไซค์ก็มาจากบุรีรำค่ะก็ทั้งพวก
น้องที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตามที่เป็นเพื่อนกันก็มา เป็นเพื่อนด้วย
วันที่ยี่สิบเจ็ดคือคุยกันหลายคนเลยใช่ไหมที่โรงพยาบาล

โดยตำรวจมากี่มากี่มากี่นายคะแม่
ตำรวจก็มีตำรวจหญิงคนเดียวค่ะ
แต่ทางคุณแม่ก็จะมีทนายความคนหนึ่งไปด้วย
ทีนี้พอคุยกันวันที่สิบเจ็ดที่คุยกันที่โรงพยาบาลทุกฝ่ายคุยกันหมด
สรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยจากจากที่ตำรวจคุยกัน
ตกลงเหตุการณ์มันเกิดขึ้นได้ยังไงวันนั้นที่คุยกันที่โรงพยาบาลคะแม่

เนี่ย อ่าคือวันนั้นที่คุยกันก็คือประมาณว่าสรุปก็คือ

มอเตอร์ไซค์เป็นคนที่ไปชนชนรถเก๋ง

แล้วก็รอยที่รถชนเสร็จแล้วถอยกลับหลังอีก

ไม่โอเค อ่าแม่จ๋า
นายที่ไปด้วยก็คัดค้านอ่าค่ะคุณแม่ค่ะ
คุณแม่นิดเดียวนิดเดียวขอสั้นเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันอีก
คุณแม่คือวันนั้นที่คุยกันที่โรงพยาบาลทั้งหมดจำนวนมากหลายคนเนี่ย
คือลักษณะที่
ที่โรงพักใช่ไหมคะ แม่จ๋า

คุณแม่เอางี้เอางี้เดี๋ยวพักโฆษณาก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่ค่ะ

เมื่อสักครู่นี้ที่เราได้ยินเสียงมาก็คือน้องที่เจ็บนะคะ

ค่ะค่ะแม่เอานิดเดียวเดี๋ยวจะขอมาหันมาถามทนายทนายนิติธรแล้วค่ะ
คือณวันนั้นที่คุยกันทั้งหมด หลายหลายคนเนี่ยคือลักษณะข้อสรุปจากตำรวจเนี่ย
ไปในทางที่ว่ามอเตอร์ไซค์เป็นคนไปชนรถยนต์เพราะฉะนั้นคือตำรวจบอกเลยไหมว่าใครผิด
วันนั้นบอกเลยไหมคะ อ่าไม่ไม่ถึงกับบอกว่าใครผิดใครถูก
แต่ว่าเหมือนโอนเอ็นอะโอนเอ็นไปอีกฝั่งหนึ่งอะค่ะ
ก็เลยทนายที่ไปด้วยก็เลยท่านก็เลยขอคัดค้านค่ะอ่าซึ่งซึ่งณตอนนี้นะคะแม่
วันนั้นคุยกันยี่สิบเจ็ดมกราคมที่เพิ่งจะผ่านไปนี่ใช่ไหมคะค่ะ
จะคุยกันวันที่สิบเจ็ดใช่ไหมคะ ค่ะยี่สิบเจ็ดที่ผ่านไปเมื่อกี้นะคะ
อ่าทีนี้มาจนถึงตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยค่ะแม่
ได้มีการติดต่อกับตำรวจอีกไหมคะ อ๋ออ่าไม่มีค่ะไม่มีเพราะว่า อ่า
เห็นตำรวจเขาโทรมาหาลูกสาวอยู่ที่ว่าน้องโพสต์ ในเฟสนะคะ อ่าอ่าค่ะ
เขาก็บอกว่าประมาณประมาณว่าเหมือนพาดพิงถึงเขาเนอะถ้าเกิด
เขาได้รับความเดือดร้อนเขาก็จะเหมือนเดี๋ยวจะมีคดีคดีหนึ่งเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ
แต่น้องก็ไม่ได้คือน้องก็แค่อยากขอความเป็นธรรมเนอะช่วยเหลือน้องสาวประมาณเนี้ยจ้ะ
เข้าใจเข้าใจพอพอเข้าใจสถานการณ์ค่ะคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่เราฟังพร้อมกันกับทนายเจมส์นะคะ
เผื่อจะได้เอาเป็นข้อกฎหมายไปไปช่วยช่วยกันนะนะทนายเจมส์ค่ะ
คือลักษณะสถานการณ์แบบนี้เนี่ย คือเอางี้ก่อนนะ คือตกลงมันใช่ไหมที่ไม่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุลักษณะ ครับ
แบบใดก็แล้วแต่ถ้ามันมีคันหน้ากับคันหลัง ต่อให้มันมีความกระทันหันฉุกเฉินฉุกละหุกยังไง
คันหลังจะต้องผิดตามกฎหมายตลอดไหม อ่า ไม่เสมอไปครับ คือมันก็มีอยู่หลายประเด็นที่อยู่ๆเนี่ย
คันหลัง เลี้ยวโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว นะครับมันมีฮะบางทีก็อาจจะเบรกกระทันหัน
มันก็มีแต่คราวนี้กฎหมายเนี่ยเขา มอบหน้าที่ให้กับคันหลัง ให้รักษาระยะห่าง
เพื่อไม่ให้รถของตัวเองเนี่ยไปชนรถคันหน้า ค่ะ นะครับรักษาระยะห่างอ่า
คือเขาเรียกว่าสามารถหยุดรถได้ทันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
อันนี้คือหลักพื้นฐานของกฎหมาย คือคันหลังต้องเว้นระยะถูกถูกครับ
พอที่จะหยุดรถ ถูกต้องครับจะขับเร็วเท่าไหร่ก็แล้วแต่
ต้องเว้นระยะให้พอ ถ้าสมมุตินะคะสมมุติมีมีข้อโต้แย้งบอก
เลี้ยวกระทันหันไฟ เลี้ยวก็ไม่เปิดอย่างนี้ล่ะ ครับ อย่างนี้ก่อนสมมุติว่าขับไม่เร็ว
เบรกทันไหม อืม ถูกไหมครับถ้าเกิดขับเร็วเนี่ย
ต่อให้เขาเปิดไฟเลี้ยวเป็นสิบเมตรยี่สิบเมตรหรือห้าสิบเมตรร้อยเมตร
ซะด้วยซ้ำขับเร็วยังไงก็เบรกไม่ทัน อืมอันนี้เราพูดถึงหลักกฎหมายก่อนนะ
ทั่วไปใช่ ใช่ กฎหมาย เพราะฉะนั้นเรื่องของการไม่เปิดไฟเลี้ยว
หรือเลี้ยวกระทันหันเนี่ยคือกฎหมายก็จะคลุมไว้ว่ามันเป็นหน้าที่ของคันหลัง
เหมือนกัน ถูกครับคืออย่างอย่างที่ผมบอกไงก็ว่าคุณต้องรักษาระยะห่างไง อืม
นะครับคันหน้าสมมุติว่า คันหน้าไม่เปิดไฟเลี้ยวเบรกกระทันหันค่ะ
นะครับ ประมาทด้วยกันทั้งคู่ก็ต้องเฉลี่ยความรับผิดไป อ่า
แต่ทีนี้พอเรากลับมาคุยคดีนี้โดยเฉพาะเนี่ยค่ะลักษณะแบบนี้
เราเราควรจะได้รู้รายละเอียดเรื่องอะไรอีกกว่าที่จะจะบอกได้ว่าเอ๊ะ
คดีมันจะไปในรูปไหนอะคะ ครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับ
ตำรวจเนี่ยนะฮะถ้าเกิดได้รับแจ้งเหตุว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
สิ่งสิ่งแรกที่เขาต้องไปคือไปตรวจพื้นที่เกิดเหตุก่อนนะครับ
ไปวัดระยะห่างมีรอยเบรกไหมชนกันตรงจุดไหน อ่า
ใครบ้างที่อยู่ในที่พื้นที่เกิดเหตุ นะครับเพื่อที่จะอืม
แล้วก็วาดแผนที่ขึ้นมาจำลองสถานการณ์นะครับ
วัดระยะห่างต่างๆนะครับ แล้วเขาก็จะสรุปเบื้องต้นนะครับ
ว่าฝ่ายใดเนี่ยเป็นฝ่ายประมาท ผมบอกก่อนว่าตำรวจมีหน้าที่สรุป
ผลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับเราไม่รับ ผิดชอบโทษ
เราไม่รับตามที่ตำรวจแจ้งก็ได้ นะครับ
เพราะมันเป็นสิทธิ์ในการโต้แย้งอยู่แล้ว นะครับเพราะมีก็มีหลายคดีที่
ตำรวจชี้ว่าผิดว่าเป็นเป็นฝ่ายประมาทแต่ว่าก็ไปสู้
ชนะในชั้นศาลก็มีครับ อ่าทีนี้ทนายเจมส์ค่ะ
คือกรณีตัวเลขนะที่คุณแม่บอกว่าคุยกันบอกว่าถ้าเอาแปดหมื่น

แต่ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าจะรับสามแสนต้องไปสู้คดี

หรือสามแสน สามแสนน่าจะเป็นตัวเลขที่
นะครับคือคืออย่างนี้ในขั้นตอนของการเจรจา
มันสามารถเจรจาได้หมดอันนี้ในทางแพ่งนะไม่เกี่ยวกับอาญา
เดี๋ยวขอถามนี้ก่อนคืออย่างนี้เรื่องรถตกลงกันได้
ยังไงอาญาก็ต้องดำเนินคดี
ถ้าเป็นฝ่ายประมาทนะ ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งประมาทตำรวจก็ต้องดำเนินคดี
เหมือนเดิมก็คือแพ่งคุยกันไปเรื่องชดเชยชดใช้
มันจะเป็นแค่การจ่ายเงินในทางแพ่งเนี่ยนะครับจะเป็นเพียงแค่เหตุบรรเทาโทษแค่นั้นเอง
สารอาจจะพิจารณาดูว่าเงินก้อนนี้ที่จ่ายมาเนี่ย
มีการเยียวยารักษามีการไปเยี่ยมคนเจ็บคนป่วย
แบบนี้เขามองว่าเป็นการสำนึกผิด

อีกเรื่องหนึ่งอันนี้เขาเรียกมนุษยธรรม
ทนายเจมส์เดี๋ยวขอกลับไปที่คุณแม่คุณแม่ค่ะ

แม่เอาตอนนี้ค่ะตอนนี้สิ่งที่เป็นข้อเรียกร้องของทางครอบครัว

ตอนนี้ที่ออกมาเรียกร้องต้องการอะไรคะ

ที่คิดว่าไม่เป็นธรรมคือลักษณะไหนคะ
คือคดีช้ายังไม่รับเป็นยังไม่ไม่มีสำนวนเป็นคดีหรือยังไงคะแม่จ๋า
คือเท่าที่ดูเนอะเท่าที่ดูในรูปแบบที่
เกิดเหตุการณ์อะอืมมันก็น่าจะแบบถ้าไม่ประมาทร่วมก็คืออ่า
ต้องฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดผิดใช่ไหมคะแต่นี่อ่า

เหมือนกับ ฝั่งทางมอเตอร์ไซค์จะเป็นผู้ผิดอะไรประมาณนี้
ก็ดูลักษณะเหตุการณ์ก็คือจนท่านทนายเขาคัดค้าน
อืมแม่ค่ะขอถามขอถามสักสองสามคำถามสั้น
คือน้องเนี่ยใส่หมวกกันน็อกไหม
น้องใส่หมวกกันน็อกหมวกกันน็อกที่แบบพวกที่ราคาแพงหน่อย
จนมันแตกก็เหลือแต่โฟมที่ติดหัวเขาอะ
ส่วนคือคือทั้งกลุ่มที่ไปเนี่ยมีหมวกกันน็อกหมดถูกไหมคะ

แล้วก็ทุกคันที่ไปไปกันสามคันที่ว่านี้เนี่ยมีใบขับขี่หมดทุกคนไหม
มีใบขับขี่ไหมตรงนี้คุณแม่ไม่ทราบค่ะ อ่า
ไม่เป็นไรตอนเกิดเหตุไม่มีจากการที่ตรวจตรวจร่างกายกันเอาไว้
มีการตรวจร่างกายไหมคุณแม่ว่ามีใครมีแอลกอฮอล์ไหมคะ
อ๋อตรงนี้คุณแม่ไม่ทราบเช่นเดียวกัน
ไม่เป็นไรคือที่ถามเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่ว่าจะถามไม่ครบมุม

ส่วนที่คุณแม่เรียกร้องเนี่ยเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อในรายการนะคะ

แล้วก็ขอให้น้องหายเร็วอย่างน้อย
แข็งแรงร่างกายขึ้นมาก่อนก็แล้วกันนะคุณแม่ค่ะ

อีกสายหนึ่งที่เราจะคุยด้วยนะคะก็คือน้องที่ชื่อนัท
นัทคือคนที่ขี่มอเตอร์ไซคันนี้ที่เกิดเหตุนะคะ
คือนัทเนี่ยตามข่าวแล้วก็เจ็บสลบในที่เกิดเหตุเช่นเดียวกัน
แล้วก็เจ็บไม่น้อยนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าที่เจ็บหนักเนี่ยไปเป็นคนซ้อน
นัทเนี่ยน่าจะบอกได้ว่าลักษณะของการตีคู่การใช้ความเร็วใช่ไหมคะ
ซึ่งคนที่จะบอกได้เนี่ยไม่ใช่น้องผู้หญิงแล้ว
จะต้องเป็นคนนี้กับเพื่อนเขาเพื่อนเขาที่ขี่ตามมา
ถ้ามันไม่มีกล้องวงจรปิดเลยซึ่งดิฉันไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าด้วยซ้ำ
เพราะเท่าที่คุณแม่ทราบเนี่ยก็ไม่รู้ว่าตำรวจได้เก็บจากตรงไหนไปหรือเปล่า
สมมุติไม่ได้มีภาพอะไรเลยไม่ได้มีกล้องไหนเลย

ดูตำแหน่งที่ชนดูความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
ถ้าขับสมมุติขับไม่เร็วนะครับ

ก็อาจจะมีรอยเบรก

แล้วก็ คนที่กระเด็นไปเนี่ยอาจจะกระเด็นไปไม่ไกล

สมมุตินะสมมุติก่อนนะคะคุณผู้ชมยังไม่ใช่ข้อที่จริงนะคะ

การขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
ต้องไปดูว่าแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกัน
อย่างเขตเทศบาลเขตชุมชน
เขาก็จะกำหนดความเร็วไว้ประมาณหนึ่งนะครับ
โดยทั่วไปเขาก็จะประมาณเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทั่วไปนะครับ
แต่ในชุมชนก็จะลดลดหลั่นกันลงมา
คราวนี้เราไม่รู้ว่าน้องเขาขับเท่าไหร่
ตำรวจก็จะใช้ทฤษฎีของการดูความเสียหายนี่แหละนะครับ

รถถลายไปไกลขนาดไหน ค่ะอ่า
น้องกระเด็นไปไกลถึงตรงไหน

ถ้าสมมุติคู่กรณีบอกแตกต่างกัน

มันก็จะดูจากแผลจากสถานที่เกิดเหตุ
แล้วก็แบบจำลองที่ทำออกมา

ตอนแรกว่าจะโฆษณาก่อนคุณผู้ชม

เราคุยกับนัทนัทเป็นคนขี่มอเตอร์ไซคันที่เกิดเหตุนะคะ

ตอนนี้นัทครับนัทบาดเจ็บตรงไหนบ้างคะ
ก็บาดเจ็บตรงหน้าอกครับ

กระแทกพื้นกระแทกรถยนต์หรือยังไงคะนัท

แล้วตรงเอวคือโดนอะไรคะนัท
น่าจะฟาดกับพื้นเหมือนกันครับ

เหตุการณ์วันนั้นเนี่ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
นัทเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังหน่อยค่ะ
ก็พอดีผมไปทำบุญอยู่ที่แม่ฮ่องสอนมาครับผม อ่า
แล้วก็ขากลับก็บ้างพอดีครับ

แล้วก็ผมขับอยู่ใน เลน ของผมนั่นแหละครับ
เขาขับขับตีคู่กันมาประมาณสักสี่ห้าเมตรนะครับ

แล้วก็ทางข้างหน้าเดี๋ยวมันจะเป็นสามแยกนะครับ
มันจะเป็นทางเลี้ยวขึ้นเขาครับ อ่า

แล้วเขาก็ เลี้ยว เลี้ยวซ้ายโดย ไม่ยอมติดไฟเลี้ยวครับ

แล้วผมก็เลยพุ่งชนเขาครับ

แล้วผมก็หักรถไปทางซ้ายมือครับ

ตรงกระจกข้างเขาฝั่งซ้ายครับ

เอาอย่างนี้นะคะพี่ถามทีละท่อนนะ

ว่าเรามาความเร็วประมาณเท่าไหร่คะ
ขี่มาเก้าสิบร้อยครับผม
เพราะว่าตอนผมชนผมก็น็อกไปเหมือนกันครับ

แล้วรถคันนี้เนี่ย เดี๋ยวนะคะลักษณะการตีคู่คือนัทเนี่ยอยู่ซ้ายมือสุดถูกไหมคะ ครับผมอยู่เลนของมอเตอร์ไซค์ครับผม อ่าแล้วก็

ว่าที่บอกว่าตีคู่กันมาเนี่ยคือตีคู่กันมานานแค่ไหนแล้วคะก่อนเกิดเหตุเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้มีเหตุแบบว่ามีมีฉลับมีปาดอะไรกันมา
ไม่ได้มีหมางใจกันในการขับรถมาก่อนไม่มีนะ
ครับผมต่างคนต่างมาครับ
ครับทีนี้พอพอเลี้ยวเขาจะเลี้ยวซ้ายขึ้นขึ้นเขาเนี่ยนะคะ
ตอนที่จะเลี้ยวซ้ายเนี่ยก่อนจะเลี้ยวซ้ายเนี่ย

หมายถึงอย่างคำว่าตีคู่มาเนี่ยมัน
มันเหลื่อมจากเขามาทางด้านหลังเยอะไหมคะ
ก็ห้าเมตรครับผม

นัทขอโทษนะคะอันนี้พี่ต้องถามนะ
คือณตอนเกิดเหตุก่อนหน้านั้นไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์มาใช่ไหม

ทีนี้พอพอที่ชนแล้วเนี่ย
จากที่เรารู้จนถึงตอนนี้เนี่ย
เราชนเข้ากระจกซ้ายของเขานะคะ
แล้วมันมีแผลตรงอื่นที่รถยนต์ที่พอจะบอกได้ไหมว่าเราโดนตรงไหนของเขาอีกอะคะ
ก็เห็นคู่กรณีบอกว่า
แล้วก็กระจกมองซ้ายครับผม
ตอนที่เจอคู่นัทได้เจอคู่กรณีด้วยใช่ไหมคะ
เขาก็ มาครับ
ตอนที่เจอกันเขาบอกนัดว่าทำไมถึงเกิดเหตุ

เขาก็บอกว่าเขามองไม่เห็นผมครับ
แล้วเขาก็เลี้ยวซ้ายไปเลยไงครับ

เขาจำได้ไหมว่าเขาเปิดไฟเลี้ยวหรือไม่เปิดไฟเลี้ยว
เขาบอกเขาเปิด แต่เขา มาเปิดตรงเลี้ยวพอดีไงครับ อ๋อ อ๋อ อันนี้เขาพูดหรือเปล่า ไม่ได้เปิดก่อน ไม่ครับ ผมเป็นคนเห็นกับ แล้วก็เพื่อนอีกสองคนครับ อ๋ออ๋อแต่ทีนี้ ค่ะนัด
จำคำพูดอะไรของคู่กรณีได้บ้างไหมคะ
ที่ที่น่าจะบอกเราได้

เดี๋ยวยังไงเราขอบคุณสำหรับข้อมูลตรงนี้ก่อนนะ
เราคุยกันสั้นก่อนเดี๋ยวพี่พักโฆษณา

มันจะตายแล้วอะเด็กมันจะตายอะ

ท่านท่านเห็นตอนเกิดเหตุไหมครับ

รถชนแล้วแล้วน้องมาประสบ

ถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมหรืออะไรอย่างนี้

ไม่นึกว่าน้องเขาจะมา เจ็บเยอะขนาดนี้
เห็นนะมันยืนอยู่กันแบบ

แล้วมูลนิธิเขาก็มาก็ตัดเสื้อผ้าแล้วก็ส่งโรงพยาบาลวังทอง
คุณผู้ชมคะคดีนี้ในในส่วนของเนื้อคดีเนี่ยเดี๋ยว
แน่นอนตำรวจเขาต้องสอบละเอียดกว่าที่เราสองคนนั่งฟังอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าจะได้รับความเป็นธรรมหรือไม่
อาจจะทำให้รู้สึกว่าไม่แน่ใจว่าคดีจะเป็นแบบไหน
แต่ทีนี้ในส่วนของความกังวลก็มีสิทธิ์กังวล

แต่มันก็มันก็เหมือนก้ำกึ่งใช่ไหมคะ
ที่จะบอกว่าใครถูกใครผิดเลย๑๐๐
คือไม่ลงในเนื้อหาดีกว่า

สมมุติว่าต่างฝ่ายต่างผิด
เช่น รถเก๋งเลี้ยวกระทันหัน

คนขับทั้งสองคันเนี่ยทั้งรถเก๋งทั้งมอไซค์
ต้องมีส่วนรับผิดชอบในความเสียหายของน้องที่เกิดขึ้น
เขาเรียกว่าประมาทร่วมนะครับแต่ต้องเฉลี่ยความรับผิดกัน

ถูกคราวนี้ถ้าสมมุติว่ารถเก๋งถูก

แต่มอไซค์มาชนเขาเองเนื่องจากขับมาเร็ว
สมมุตินะฮะกรณีอย่างนี้มอไซค์ก็ต้องรับผิดชอบ

รับผิดชอบทั้งค่ารักษาพยาบาลของคนที่ซ้อน
กรณีของถ้ารถเก๋งผิดรถเก่งก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมดเลย
ทั้งรถมอไซค์ความเสียหายที่เกิดจากรถมอไซค์
ค่ารักษาพยาบาลของคนขับมอไซค์แล้วก็น้องคนที่สอน
ทุกสิ่ง ครับถูกต้องครับ
ทีนี้มันคือถ้าสมมุตินะคะเราไม่แน่ใจว่ากล้องเนี่ย

หรือว่ากล้องจากถนนเราไม่ทราบว่าตำรวจได้ไปแล้วหรือยังนะคะ
แต่ทีนี้ถ้าสมมุติมันไม่สามารถจะบอกได้แล้วเราฟังแค่นี้ก่อนนะ

คือ กฎหมายส่วนหนึ่งนะคะแต่ทีนี้มันนิติศาสตร์ส่วนหนึ่งนะ
แต่เรื่องแบบนี้มันอาจจะต้องเอารัฐศาสตร์เข้าไปคุย
เรื่องแบบ ใช่ไหมคะ อ่า ถูกครับ เขาเรียกมนุษยธรรม

คดีลักษณะอย่างนี้ ส่วนใหญ่นะครับบางคน

บางคน รู้ว่าตัวเองไม่ผิดหรอก
แต่อยากให้น้องได้รักษาพยาบาลอย่างเต็มที่

แต่จะมีการเขียนบันทึกข้อตกลงกันว่า
ที่ยอมให้เนี่ยคือยอมให้โดยที่ตกลงกันนะ

ถูกต้องครับมันก็มีตกลงแบบนี้
ซึ่งก็สุ่มเสี่ยงกับในอนาคตที่จะถูกฟ้องตามมา

เข้าใจไหมฮะยอมรับ

ยอมรับผิดเองโอเคผมยอมรับผิดเองให้เองนะ
เพื่อจะได้ใช้สิทธิ์พรบเต็มที่

อันนี้คือข้อตกลงที่เขาเรียกว่าไม่ได้ไปตกลงสุ่มสี่สุ่มห้า
โดยที่แบบไม่ได้มีบันทึกอะไรไว้ต่างหาก
คือถ้าสมมุติตกลงกันลักษณะแบบนี้ได้
ใช่ไหมคะคือก็ต้องซื่อสัตว์ด้วย
ฝั่งที่เขาอุตส่าห์แบบหยิบยื่นไมตรีมาให้

การให้โดยที่ให้โดยมนุษยธรรม

ในฐานะที่ว่าผมไม่ได้เป็นฝ่ายผิดหรอก

ในผลของคดีก็ว่ากันไปตามรูปแบบ

อีกรูปแบบหนึ่งคือไม่ให้เลยเพราะตัวเองไม่ผิด

แต่แน่นอนค่ะอย่างที่ทนายเจมส์บอกคือ
มนุษยธรรมต้องต้องชัวร์ด้วยนะ

ต้องชัวร์ด้วยว่าจะไม่มาเล่นเขาอีกนะ
ใช่เพราะมาเล่นทีหลังนี่แหละ

คือยอมพอยอมพอยอมรับผิดให้ไปแล้วเนี่ย
มันก็เป็นบันทึกเป็นหลักฐานเป็นรายลักษรไง
แต่ไม่ได้มีบันทึกไว้ต่างหากแบบนี้

ผมถึงบอกนี่ว่าลายละอักษรสำคัญ

ลิ้นคนเนี่ยคือพลิกได้ตลอดเวลานะครับ

ยากตรงที่มันต้องไปเสาะแสวงหาพยานหลักฐาน

ตรงนี้ก็ต้องไปดูหนึ่งนิติวิทยานะครับดู
นิติวิทยาเขาจะดูถึงความเร็วที่ปะทะ นะครับ
ความเร็วที่ปะทะความเสียหายที่มันเกิดขึ้น

ถ้าเห็นขับรถไม่เร็วอาจจะต้องมีรอยเบรกที่จะสามารถห้ามรถได้ทัน

คุณผู้ชมคะคือที่ออกมาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย
ก็อย่างที่บอกไปนะคะคืออาจจะส่วนหนึ่งคือเรื่องของการสื่อสาร
ว่าตกลงสรุปอย่างนี้แปลว่าอะไรคดีจะยากไหม
แต่ว่าเท่าที่ฟังเมื่อสักครู่นี้ที่คุณแม่บอกก็คือทางครอบครัวก็มีทนาย
นั่งคู่ด้วยอยู่แล้วนะคะก็ห่วงน้อยลงนะคะ
ส่วนจะจบแบบไหนเป็นอีกเรื่องเลยค่ะ
เพราะไม่รู้สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าคู่กรณีเป็นทนายด้วย
เท่าที่ฟังถูกครับนะคะแต่ก็ไม่แน่นะคู่กรณีเป็นทนายอาจจะง่ายก็ได้นะ
ไม่รู้เหมือน กันนะ จะง่ายหรือยากไม่แน่ใจนะคะใช่ ใช่ ครับ
อันนี้เป็นอีกคดีหนึ่งนะคะที่สื่ออย่างเรานะคะก็หยิบมาว่า
มีคดีนี้แบบนี้อีกคดีนึงนะที่ประชาชนเขาเรียกร้องความเป็นธรรม

นะคะคุณเข็มมาสอนและคุณภาคภูมิรออยู่นะคะ